ให้มีความเจริญก้าวหน้า สืบทอดเจตนารมณ์
ด้วยการอุทิศตนทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและยุติธรรม
เพื่อความก้าวหน้าของโรงเรียนวัดโพชัย
กระผมหวังว่าทุกท่านจะให้ความร่วมมือ
และสร้างสรรค์โรงเรียนแห่งนี้
ให้มีความก้าวหน้าเจริญต่อไป